หลังจากนี้ต่อไปนะครับ เรื่องของพระเครื่อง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

ปลุกเสกเหรียญไว้เยอะแต่คิดว่าหลังจากนี้เหรียญหลวงพระคุณ
จะเป็นที่ต้องการและมีราคาสูงขึ้นไปเรื่อยอย่างแน่นอน
คือที่บ้านผมมีเหรียญท่านอยู่เยอะแต่ผมไม่ทราบเลยว่าเป็นรุ่นอะไรปีอะไร
ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมทำไมถึงว่าการสร้างเหรียญหลวงพ่อคูณเยอะนะครับ
หลวงพระคุณท่านมีคุณอุปการกับพระในสายอีสาน วัดไหนที่บอกว่ายังก่อสร้างไม่เสร็จ
หลวงพระคุณมาหน่อยเถอะท่านเดินทางมาก็มีบางพื้นที่ก็ต้องไปไหว้วานของทหาร
นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมารับหลวงพระคูณหน่อยหลายรุ่นหลวงพ่อคูณขี่ฮอ
หลายรุ่นหลวงพระคุณนั่งมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นโอ้มีหลายรุ่นที่กล่าวขาน
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับได้ดิบได้ดีเพราะพระเครื่องเหล่านี้
แล้วเซียนพระต่างนะครับบางคนขอปลุกเสกหลวงพ่อก็ไม่เคยปฏิเสธนะ
ไปบอกว่าหลวงพ่อช่วยปลุกเสกหน่อยผมทำมาแล้ว หลวงพ่อไม่ปฏิเสธแต่ครับ
ว่าหลวงพ่อบอกว่าถ้าเองทำดีพระเหล่านี้นะครับ
เองอย่าไปหลอกชาวบ้านนะ ถ้า เองเอาไปปล่อยไปให้เขาบูชา ครับ อืม
เองก็ต้องมีศรัทธาไม่ใช่ไปหลอกขายแพงให้เขา
ของกูเนี่ยครับดี
แต่ว่าจะดียังไงอยู่ที่พวกเอง
บ้านให้ถูกชาวบ้านก็ได้ต่อยอด
คือจะทำเป็นคือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นอย่างนั้น อ่า อ่า
แล้วอย่างในคอพี่ทิเป้นี่คือทุกองค์ทุกเหรียญผ่านการปลูกเสกมาทั้งหมดแล้วใช่ไหม
การปลุกเสกนะครับเอาขออนุญาตยกมาจากนี่ฮะ
ก็แล้วกันนะครับยกโชว์นะครับ
ยกโชว์อย่างนี้นะครับกล้องกล้องซูมมานิดหนึ่งเพราะว่าอารมณ์อารมณ์ผมนะฮะนี่ฮะ
คือด้วยศรัทธาจริงนะครับมาด้วยใจนะครับองค์นี้นะครับ
องค์กลางนะฮะย้ำอีกรอบนะครับ
กลางอยู่นี่ก็คือเหรียญสารพัดนึกนะครับ
เซ็งลีฮอนะครับ ครับ ที่สำคัญที่สุดครับ
คิดได้ดังใจปรารถนาอันนี้คืออยู่ที่ศรัทธาของคนแขวนด้วยนะครับผม
ครับ แล้วก็พระสมเด็จครับผมสมเด็จหลวงพ่อคูณ
เป็นที่กล่าวขานเหมือนกัน อืม แล้วก็ รูปถ่ายหลวงพ่อคูณนะครับ
รุ่นปีนี้ก็ สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ มีข้างหลังนะครับ ครับ
พัฒนาการร่างกายนะครับเมื่อร่างมอดไหม้ไป
ความดีเท่านั้นที่จะอยู่กับเราตลอดไป นะครับ โอ้โฮ
เป็นกุศโลบายด้านด้านธรรมะด้วยอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ เตือนตลอด
เอาของกูไปไม่ใช่ว่าขออนุญาตขออภัยนะครับ
คำว่ากูนะครับหลวงพระคูณใช้เป็นประจำนะครับ
เอาของกูไปต้องต้องสติต้องมีความคิด
ผมอยากเอาเหรียญนี้ให้โชว์นะฮะชมนะครับเหรียญนี้นะฮะ
เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ครั้งหนึ่งนะครับ
ที่ ในหลวงราชการที่ เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระมหาบพิษเนี่ยครับท่านเสด็จวัดบ้านไร่ครับผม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

ครอบครัวไม่มีเหลือพ่อแม่ไม่เหลือ
แต่จะสามารถสร้างทุกอย่างสร้างโรงพยาบาลสร้างวัด
สร้างอะไรหลายอย่างคุณอุปการมีคนเอา

ทำชั่วอะไรต่างอย่าทำอย่าทำ
ทำดีอย่างเดียวหลวงพ่อบอกอย่างนั้น เป็น ถูกต้อง
ย้ำนิดนึงพี่ทิเป้ไม่ได้ปล่อยเช่าคุณผู้ชม
เอามาให้ดู ไม่ต้องติดต่อมานะคะ
ต้องติดต่อมาเดี๋ยวมีคนถามเข้ามาปล่อยหรือเปล่าไม่ได้ปล่อยเช่า